ปัญหาจากกัญชามาเร็วกว่าที่คิดครับ
ล่าสุดทำให้กรุงเทพมหานครคือ

จะเสพเกินขนาดไม่เกินขนาด
แต่จะนำร่องเลยสถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดกัญชา
เพราะว่าท่านนี้กลับมาจากต่างประเทศแล้วนะครับ
บอกว่ามาเจอผู้เสียชีวิต
จากกัญชาแล้วหนึ่งรายแล้วมีเยาวชนน่ะนะครับ
ต้องไปรักษาตัวอีกสองรายท่านบอกไม่เอาแล้วนะ

นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ประชุมคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครทันที
หลังจากเดินทางกลับมาจากสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
การประชุมครั้งนี้มีวาระที่น่าสนใจคือประเด็นของกัญชาเสรี
คือโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะครับรายงานบอกว่า
มีผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดปีเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลว
แต่ก่อนหน้านั้นเขาเสพกัญชามา
แล้วก็ยังพบว่ามีเยาวชนครับไปรักษาตัว
หลังจากเสพกัญชาไปเหมือนกัน
เป็นผู้ชายอายุสิบเจ็ดปีแล้วอีกคนนึงไม่ใช่เยาวชน
เป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับที่โรงพยาบาลตากสินนะครับ
แล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงอายุสิบหกปี
ทั้งหมดนี้ผ่านมาแค่สี่วันเท่านั้นเองหลังจากปลดล็อก
ก็เลยเตรียมประกาศให้สถานศึกษาเป็นพื้นที่ปลอดกัญชาเลย
จะเน้นให้ความรู้เยาวชนถึงผลกระทบจากการใช้
รวมถึงห้ามจำหน่ายรอบพื้นที่สถานศึกษา
ซึ่งอาจจะครอบคลุมไปถึงร้านอาหารที่ใช้กัญชาปรุง
ปรุงอาหารจำหน่ายด้วยย้ำว่าเมื่อออกเป็นกฎหมาย
พื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วทุกคนต้องปฏิบัติตามครับ
กทมเนี่ยไปไปสัมผัสกับสิ่งพวกนี้ว่าหลายๆครั้งเนี่ยท่านที่ปรึกษาทำออกมามันก็เป็นประตูไปสู่ยาเสพติดตัวอื่นบางครั้งนะสมมติเราเราชินกับกัญชาอาจจะเป็นทำให้เราไปเข้าอันอื่นได้เพราะฉะนั้นในแง่ของความละเอียดอ่อนนี้เดี๋ยวกทมคงต้องประเมินผลแล้วก็แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเราอยากจะให้เราอยากจะให้
ทมเราเป็นเป็นโรงเรียนโรงเรียนของกทมสี่ร้อยสามสิบเจ็ดแห่งเนี่ยอย่างน้อยปลอดกัญชาก่อนแต่ว่าเริ่มจากให้ความรู้ครู
ผู้ปกครองต่างๆส่วนไอ้เรื่องการออกประกาศ
เดี๋ยวหาลือก่อนว่าจะใช้อำนาจในรูปแบบไหนครับ
โฟกัสไปที่ผู้เสียชีวิตที่เป็น ผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดปีนะ
คือทราบมาจากโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
ท่านเสียชีวิตคือวันที่สิบสองมิถุนายน
อาการแน่นหน้าอกแล้วก็หัวใจล้มเหลว
คือญาตินะครับไม่ติดใจนะครับสาเหตุการเสียชีวิต
นะครับแล้วก็ไม่ส่งศพชนสูตรเพิ่มด้วย
นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขระบุว่า

มีคนเข้าไปใช้แอปปลูกกันกว่า สามสิบ ล้านครั้ง
มีการขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจกว่า เจ็ดแสนราย
แต่สำหรับเชิงพาณิชย์ต้องได้รับอนุญาตจากออยด้วยนะครับ
ส่วนกรณีที่มีการนำไปใช้ในทางที่ผิด
ท่านย้ำบอกว่ามีกฎหมายส่วนอื่นมาควบคุมดูแล
ก่อนที่กฎหมายกัญชากัญชงจะมีผลบังคับใช้
ล่าสุดเร่งประชาสัมพันธ์เพิ่มความรู้ให้กับประชาชนนะครับ

เอาไปใช้ในทางที่ไม่เป็นประโยชน์ครับ